ต่อเนื่องกันเรื่องของคดีฆ่าปาดคอคุณยายมะลิ
แล้วก็น้องจิลวัยสิบสองขวบนะครับ
ที่ถูกนายภูล่าฆ่าปาดคออย่างหดเยี่ยม
ในพื้นที่อำเภอพระประแดงที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เมื่อวานนี้บรรยากาศที่วัดบางกระเจ้ากลางตำบลบางยออำเภอพระประแดง
สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพคุณยายมะลิอิ่มสวัสดิ
หรือว่าคุณยายแร่อายุหกสิบเจ็ดปี
แล้วก็เด็กหญิงอิสยาเพิกเฉยหรือว่าน้องจิลอายุสิบสองขวบ
ซึ่งถูกนายภูล่าชาวลาวอายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ย
ฆ่าปาดคอก็บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับ
ญาติได้นำศพของคุณยายมะลิและก็น้องจิล
ตั้งสวดพระอภิษฐรรมในสาราเดียวกัน
ซึ่งญาติของคุณยายมะลิและก็ญาติของน้องจิล
ยังคงอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจ
ยังทำใจไม่ได้กับการจากไปอย่างกระทันหันนะครับ
ด้านของลูกชายของคุณยายมะลิก็คือ

เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงเหตุการณ์เศร้าสลด

ครอบครัวก็เปลี่ยนไปทุกอย่างเลยนะ
กินไม่ได้นอนไม่หลับเครียด
คิดถึงตอนที่เคยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ

เพื่อนบ้านทุกคนรักแม้กระทั่งผู้ก่อเหตุเอง

คนเป็นลูกบอกก็รู้สึกผิดเหมือนกัน
ที่ไม่สามารถที่จะดูแลแม่ได้
ก่อนหน้านี้เคยชวนแม่ไปอยู่บ้านที่บางใหญ่

แต่แม่รักบ้านที่พระประแดงหลังนี้มาก
อยู่มา ยี่สิบถึงสามสิบ ปี แม่ก็เลยไม่ยอมย้ายไปไหนนะครับ ตอนนี้แม้จะยังโกรธ ใช่ค่ะ
แต่ไม่อยากจะแค้นตัวผู้ต้องหาแล้ว
อยากจะจัดงานศพให้กับแม่ให้ดีที่สุด

ไปนะ ผมแทบไม่หลับมาสามวัน คิดถึงแม่ตลอด เคยไปไหนด้วยกัน เคยเถียงกัน เคยกินข้าวด้วยกัน เคยตอนเขามีชีวิตอยู่เขาว่าเราเราเถียงเขา เราก็ คิดเออเราไม่น่าเถียงแม่เลยนะเราไอ้นี้นะ หลายอย่างครับ ผมไม่ได้หลับมาสามคืนแล้วตั้งแต่แม่เสีย
ไม่หลับเลยมันหลับตาก็เห็นแต่แม่ รู้สึกผิดมาก ที่ ไม่ได้อยู่กับแม่
รู้สึกผิดมากที่บังคับแม่ไม่เอาไปอยู่ด้วยไม่ได้
ถ้าผมรู้เป็นอย่างนี้ผมจะทำทุกอย่างเพื่อจะเอาแม่ไปอยู่กับผม
หรือไม่ผมก็อาจจะมาอยู่กับแม่
เด็กก็ต้องย้ายบ้านย้ายโรงเรียนย้ายสังคมใหม่
น้องสาวก็ต้องขายบ้านหลังนี้น้องสาวก็ต้องไปเปลี่ยนสังคมใหม่หมดนะครับ
บ้านหลังนี้ที่เราเคยอยู่กันแบบอบอุ่นก็ต้องขายทิ้งหรือไม่ก็กลายเป็นบ้านล้างไป
แต่แค่คนคนเดียวที่มันทำเพื่อความสะใจเนี่ย
ผลที่ตามมาก็คือว่า ทั้งเด็กคนที่ตายพ่อแม่เขา และครอบครัวผมได้รับหมดทุกคนเลย
แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกที่ทางภรรยาของนายภูล่าผู้ต้องหา
แล้วก็ครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้เจอหน้ากันนะครับที่สพพระประแดง
แต่ไม่ได้มีการพูดคุยกันแต่อย่างใดครับ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับนางสาวนิรมนต์อิ่มสวัสดิ์อายุ สามสิบห้า ปี
ซึ่งก็เป็นลูกสาวอีกคนหนึ่งของคุณยายมะลินะครับ
แล้วก็คุณนิรมนต์เป็นแม่ของน้องข้าวหอมอายุเก้าขวบ
น้องข้าวหอมก็โดนปาดคอเหมือนกันบาดเจ็บสาหัสแต่ตอนนี้อาการปลอดภัยดีแล้วนะครับ
คุณนิรมนต์เปิดใจบอกว่าตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนไม่เหลืออะไรเลยคุณ
สูญเสียคุณแม่ไปอีกทั้งลูกสาวเพียงคนเดียวยังได้รับบาดเจ็บ
สิ่งที่เป็นห่วงและกังวลมากที่สุดตอนนี้ก็คือสภาพจิตใจของน้องข้าวหอม
ซึ่งน้องข้าวหอมเห็นและรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างนะคุณ
ประโยคแรกที่น้องสื่อสารผ่านข้อความในกระดาษคือถามหาคุณยายมะลิ
แล้วก็ถามหาจิล ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ค่ะจนตอนนี้เนี่ยนะน้องเองเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าคุณยายกับจิลเนี่ยเสียชีวิตแล้วคือคุณแม่ก็กลัวค่ะ

น้องเสียขวัญในวันเกิดเหตุแล้วเพราะตื่นมาพบเห็นโจรโดนโจรปาดคอแต่ตัวเองไม่ตาย
และยังต้องมาเห็นว่าโจรกำลังปาดคอน้องจิลอีกนะครับ
แล้วก็ลอยเลือดเต็มตัวน้องแล้วน้องออกมาขอความช่วยเหลืออะไรนี่ฮะ
มันจะเป็นสิ่งที่น้องจะเหมือนเป็นสิ่งฝังใจอยู่ในน้องนะครับ
ขณะที่อาการของน้องข้าวหอมคุณแม่เปิดเผยว่าปลอดภัยแล้ว
แต่คุณหมอยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเนื่องจากมีบาดแผลชะกัน
และคุณหมอต้องใช้สายยางสอดไปในลำคอเพื่อให้อาหารเหลว
ส่วนหลอดลมที่ขาดได้เย็บเอาไว้แล้วและต้องรอดูอาการอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดนะครับ

ถึงเขาโดนเจ็บแค่ไหนมันก็
ขณะที่นางสุวรรณยิ้มดีหรือว่าคุณยายเตี้ยเนี่ย
คุณยายเตี้ยเป็นคุณยายของน้องจิลนะครับวัยสิบสองปี
คุณยายบอกว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตแบบที่ไม่ทันตั้งตัว
ส่วนแม่ของน้องจิลที่ทำงานอยู่ประเทศเกาหลีใต้
รู้เรื่องก็แทบช็อกแต่คงไม่ได้มางานศพลูก
สิ่งที่นายภูล่าทำถือว่าโหดเยี่ยมเกินมนุษย์

และจะไม่มีวันให้อภัยหรืออโหสิกรรมอย่างแน่นอน
ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต
ทำอะไรไว้ก็อยากให้ได้รับกรรมอย่างสะสมนะครับ
ส่วนที่ก่อนหน้านี้บอกว่าอยากให้นายภูล่ามาขอขมาหน้าศพ

เนื่องจากทราบว่าจะมีผลต่อคดี
ทำให้นายภูล่าได้รับโทษลดลง
ทางครอบครัวจึงตัดสินใจจะเผาศพของน้องจิล

เพื่อให้ดวงวิญญาณของทั้งคู่ไปสู่สุขติ
ส่วนทางภรรยาของนายภูล่า
หากจะมาร่วมงานศพก็ยินดี
เพราะไม่ได้ถือว่าทำผิดร่วมกับนายภูล่านะครับ ตอนแรกว่าจะให้มาไหว้กราบศพแต่นี้เราบอกไม่ต้องแล้วขอให้เขารับโทษหนักไปคือประหารชีวิตค่ะไม่โหสิกรรมก็เราบอกให้รับโทษอย่างเดียวคือประหารอะไรก็ไม่โหสิกรรมทั้งนั้น ครอบครัวเขามีคุณเล่าเดียวที่คนผู้ร้ายคนเดียวที่เราจะ นั่น ที่
โกรธหรือว่าไม่ให้อภัยเมื่อทำอะไรไว้ก็ขอให้รับกรรมสุดไปนะ

อย่างที่เอาชีวิตพวกที่เอาของมาแลกไป

ส่วนที่เมื่อวานนี้ภรรยาของผู้ต้องหา

ก็ไปเจอหน้ากับครอบครัวผู้เสียชีวิต

แต่ว่าทีมข่าวก็ไปคุยกับนางสาวปวีนา

วันที่ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้เลย
นางสาวปวีนาก็ร้องห่มร้องไห้
คาดคิดว่าสามีจะเป็นผู้ต้องหานะครับ
จนเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวก็ร้องไห้
แล้วก็บอกว่าเมื่อจับตัวนายภูล่าได้แล้ว

เพราะว่านายภูล่าก็เป็นพ่อของลูก
เพราะว่าเธอค่ะเพิ่งคลอดลูกได้สองเดือนเท่านั้นเอง

ไม่กล้าเลยที่จะไปสู้หน้าญาติของผู้ตาย
ของยายมะลิของน้องจิล
ก็เข้าใจค่ะว่าทางญาติก็ยังคงโกรธแค้น
แล้วก็กล่าวขอโทษแทนสามีร้องห่มร้องไห้ไปด้วย
แล้วก็บอกว่าอยากให้อีกฝ่ายนึงให้อภัย
เพราะว่าตอนนี้นายภูล่าก็ต้องรับโทษ
สิ่งที่เขาได้ทำลงไปแล้วนะคะ
ยว ก็อย่าขาดแคลนกันเลย

อยากไปแต่ก็ไม่มีใครกล้าไป

สำหรับพิธีชาปนกิจศพคุณยายมะลิและน้องจิล

ที่วัดบางกระเจ้ากลางอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
หลังจากนั้นจะนำเท่าไปลอยอังคารที่ปากอ่าว
ท่าน้ำวัดบางนางเกรงจังหวัดสมุทรปราการต่อไปนะครับ